ญาติกันยิงกันกลางงานแห่นาคตายกันไปหนึ่งคน
ล่าสุดวันนี้ความคืบหน้าผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้ามามอบตัวแล้วนะคะ
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องหมางใจกันมานานเรื่องของการยืมเงิน
แล้วที่ตัดสินใจก่อเหตุวันนั้นเนี่ยไปเจอเห็นผู้ตายทำสีหน้าเยาะเย้ยใส่
ด้วยความมืนเมาก็เลยก่อเหตุคุณผู้ชมลองดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน
อะไรวะ โอ้โหใครยิง
เฮ้ยระวังระวังหลบหลบหลบหลบหลบหลบ
จากเสียงเพลงมันกลายเป็นเสียงปืนทุกอย่างหยุดชะงักทุกคนคือวิ่งหนีตายนะคะ

ชาวบ้านที่กำลังเต้นแห่หน้ากันอย่างสนุกสนานเนี่ย
อีกเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรเขาบอกจะส่งหน้าเข้าโบสถ์อยู่แล้วเชียว
นายบุญส่งวัยห้าสิบสองปีผู้ก่อเหตุ
เอาปืนออกมารัวยิงใส่นายนิเวศหกนัด
ท่ามกลางความแตกตื่นของชาวบ้านเต็มขบวนแห่เลยค่ะ
พอก่อเหตุเสร็จนายบุญส่งก็ขับกระบะที่จอดเตรียมทิ้งไว้หลบหนีไปทันที
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบเอ็ด โมงกว่าเมื่อวานนี้
บริเวณทางลอดอุโมงรถไฟที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรีนะคะ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตก็คือนายนิเวศบุญเกิดอายุสี่สิบสามปีค่ะ
ส่วนพี่ชายคนตายและชาวบ้านอีกสองคนโดนลูกหลงบาดเจ็บนะคะ
ส่วนนาคเนี่ยหลังเหตุการณ์สงบก็ถูกนำตัวเข้าโบสถ์ไปได้อย่างปลอดภัยนะคะ
วันนี้เราส่งคุณนนรวีสุดพุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ติดตามคดีที่สภ.โคกสลุงค่ะ
ก็รู้ข่าวมาว่านายบุญส่งเนี่ยเขาประสานอดีตกำนันให้พามามอบตัวตั้งแต่หกโมงเช้าวันนี้แล้ว
หลังจากที่ไปซ่อนตัวอยู่ที่เขาพระยาเดินทงห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสิบกิโลเมตร
แล้วก็เอาปืนเก้ามมที่ใช้ก่อเหตุไปซ่อนไว้ซอกหินบนเขาจอดกระบะทิ้งเอาไว้ตรงทางขึ้นเขา
เบื้องต้นนายบุญส่งรับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหานะคะ ระหว่างที่ตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำเนี่ย
นักข่าวเราก็พยายามสอบถามถึงปมเหตุที่เกิดขึ้น
หรือว่าเป็นเงินเก็บของพี่ก้อนอีกท้ายครับ
ตอนเกิดเหตุพี่ตั้งใจจะยิงให้คนตายไหมฮะ
คือเขามีสีหน้าที่ค่อนข้างจะเคร่งเครียดแล้วก็ไม่ตอบคำถามอะไรผู้สื่อข่าวเลยนะคะ
วันนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีมาสอบปากคำด้วยตัวเองเลยค่ะ
ก็บอกว่าปมเหตุจริงมันต้องย้อนไปปี สองพันห้าร้อย
นายบุญส่งกับนายนิเวศเนี่ยเคยทะเลาะกันในวงเล่ามารอบหนึ่งแล้ว
เป็นเกี่ยวกับปัญหาส่วนตัวเรื่องการหยิบยืมเงินกันนี่แหละ
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุนายบุญส่งเนี่ยขับรถกระบะตามขบวนบวชนาคแล้วก็ลงมาร่วมรำด้วย
ระหว่างนั้นเขาบอกเขาเห็นนายนิเวศคนตาย

เขาก็เลยไม่พอใจประกอบกับความมึนเมาอยู่แล้วด้วย
กลับไปเอาปืนที่อยู่ในรถกระบะแล้วเอามารัวยิงใส่นายนิเวศทันที
เขาย้ำว่าเขาตั้งใจเล็งนายนิเวศคนเดียว
คนอื่นที่บาดเจ็บเนี่ยโดนลูกหลงที่พยายามเข้ามาห้าม
หลังจากก่อเหตุก็ขับกระบะหนีไปก่อนที่จะขับกระบะไปหาญาติที่เป็นอดีตกำนันประสานเข้าขอมอบตัวนะคะ
ที่ใช้ก่อเหตุนายบุญส่งบอกว่าซื้อต่อมาจากคนรู้จักอีกทีนึง
เป็นปืนมีทะเบียนแต่ยังไม่ได้โอนมาเป็นชื่อของตัวเองค่ะ

ได้คุยกับอดีตกำนันตำบลพัฒนานิคมคนที่นายบุญส่ง ขับรถมาหาเพื่อขอให้พาเขามอบตัวนะคะ ครับ
อดีตกำนันหยดก็บอกว่าบุญส่งกับนิเวศเนี่ยมันหมางใจกันมาหลายปีแล้วล่ะ

นายนิเวศผู้ตายเนี่ยชอบมายืมเงินนายบุญส่ง
หลายครั้งมากจนยอดเนี่ยหลายแสนเลย
แล้วทุกครั้งพอนายบุญส่งไปทวงเงินก็จะถูกนายนิเวศด่าทอตลอด
บางครั้งถึงขั้นต้องชกต่อยกันถึงขึ้นโรงพักกันเลยก็มี
สุดท้ายจุดแตกหักมันคือจุดที่นายนิเวศเนี่ยไปขอยืมเงินนายบุญส่งอีกสี่หมื่น
พอทวงถามก็ถูกด่าทออีก
นายบุญส่งไม่พอใจก็เก็บความโกรธแค้นเอาไว้
เพราะว่าเงินที่ให้ยืมไปเนี่ยเป็นเงินเก็บของลูก
ก่อนเกิดเหตุมาร่วมงานบวชญาติก็นั่งดื่มเหล้ากัน
ระหว่างนั้นคงจะมีการปะทะคารมกันมาพักนึงแล้วอะ
แล้วช่วงบ่ายดันไปเจอสีหน้าเขาอีกก็เลยยิงออกมาแบบนี้เลยค่ะ
เพราะเขายืมมากันกันตลอดไง

แล้วก็พอพอไปทวงเงินก็จะโดนเขาเป็นยังไงนะฮะ
ที่ไปทวงเงินนี่ก็มันก็
คือแบบว่าให้มึงไปฟ้องเอาอะไรเอาอย่างนี้
ว่าสำนึกผิดก็โดนบันดาลโทษะไง

บันดาลโทสะเต็มที่แล้วลุงมันก็บอกอย่างนั้น

พระพีชบอกว่าทุกอย่างมันยังคงติดอยู่ในใจ
มันคาตาเลยจริงเพราะว่านั่งอยู่บนรถแห่

ตกใจมากที่เกิดงานแบบเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในงานบวชของตัวเอง
ตั้งใจจะบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่เป็นเวลาสิบวันแล้วก็อยากสร้างความ
สุขให้กับชาวบ้านด้วยวงดนตรีรถแห่ กลายเป็นความเศร้าซะแบบนั้นนะคะ ตกใจครับเพราะว่าไม่ไม่เคยไม่เคยเห็นแบบนั้นเหมือนกัน

และอีกอย่างเป็นในงานบวชของเราที่ยัง
ที่จริงแล้วมันเป็นงานที่ไม่ได้ใหญ่มากที่มี
แต่พี่น้องคนรู้จักกันทั้งนั้นที่เขากำลังสนุกกันอยู่
ก็อโหสิครับไม่ได้ไม่ได้ถือโทษไม่ได้โกรธอะไร
เพราะอย่างที่บอกไปว่ามันคงเป็นเรื่องที่มันจะต้องเกิด

ตอนนี้ร่างของนายนิเวศนะคะครอบครัวรับศพ
แล้วก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านแล้วค่ะ
คุยกับภรรยาของนายนิเวศนะคะก็บอกว่า
ก็จริงที่สามีกับนายบุญส่งมีปัญหากันมาตลอด
มันเริ่มต้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่แหละ
คือพี่สาวของเธอไปกู้หนี้นอกระบบ
กับภรรยาของนายบุญส่งสี่แสนบาท
แล้วก็ไม่ส่งคืนตามกำหนดก็เลยทะเลาะกัน
แถมนายบุญส่งเองก็พูดจาขู่สามีตลอด
เจอตรงไหนจะฆ่าตรงนั้น แล้วเขาก็ฆ่าจริง
เธอบอกเธอขอยืนยันแทนสามีที่ตายไปแล้วได้ไหม
ว่าสามีเธอไม่ได้ทำหน้าตาเยอะเย้ยคนก่อเหตุเลย
เพราะก่อนวันงานทั้งคู่ไม่ได้เจอกันโดยตรง

เจอกันอีกทีก็วันแห่นาคนั่นแหละ
ถ้าเขารอดออกมาก็ถือแต่ว่าหนูไม่มีความเป็นธรรม
ทางฝ่ายหนูไม่มีความเป็นธรรมหนูพูดเลย

เพราะว่าตอนนี้หนูเสาหลักหนูไม่มีแล้ว

ตอนนี้หนูก็เหมือนเสาหลักของที่บ้านแล้ว

ใช่ตอนนี้หนูขาดลูกหนูก็ต้องเลี้ยง
ลูกหนูก็แค่สิบขวบคนเล็กอะ

พี่สาวภรรยานายนิเวศเองก็ยอมรับว่าเสียใจมากนะ
ที่เป็นต้นเหตุให้น้องเขยต้องมาถูกยิงตายแบบนี้
ยอมรับว่าเธอไปยืมเงินภรรยานายบุญส่งจริงสี่แสนเก้าหมื่นบาท
เธอก็พยายามทยอยจ่ายคืนตลอดจนมันเหลือแสนสามแล้วล่ะ
แต่ช่วงหลังการเงินมันสะดุดจริง

แต่ภรรยานายบุญส่งคิดว่าเธอตั้งใจจะเบี้ยวหนี้
ก็เลยเหมือนกับโกรธแล้วก็พายมาโทษคนในครอบครัวเธอหมดเลย
รวมถึงนายนิเวศที่เป็นน้องเขยด้วย
พยายามฆ่าแล้วก็พรบออาวุธปืนคือ

แล้วก็ยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
เบื้องต้นปฏิเสธทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพราะกลัวไม่ปลอดภัยนะคะ